หลายท่านคงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณแม่คุณแตงโม
จะมาอายัดศพลูกสาว
คุณแม่ก็ไปดูศพที่คุณตังโมอยู่บนร่าง

วันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเพิ่งจะเห็นหน้าชัดแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ
เหมือนจะอยากจะให้พิสูจน์ใหม่เป็นรอยแผลหรือเปล่านะฮะไม่ใช่อุบัติเหตุหรือเปล่า
ก็ทำให้คุณแม่ตัดสินใจพูดในงานเมื่อวานนี้ว่าขอเลื่อนพิธีชาปนกิจออกไปก่อน
เพราะว่าขอเอาร่างไปชนสูตรใหม่ฟังเสียงคุณแม่ครับ
คุณแม่ ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ในที่นี้ ขอขอบคุณด้วยความรู้สึก จากใจคุณแม่จริงๆ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อมวลชนทุกท่านนะคะคุณแม่
ขอขอบพระคุณด้วย คุณแม่มี ข่าวจะแจ้งให้ทราบว่า
น้องโมซึ่งจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ สิบสี่ นี้

ขอเลื่อนไปก่อนโดยไม่มีกำหนด

เสียงปรบมือกับคนที่อยู่ในคริสตจักร
ผมว่ามันเป็นเสียงตอบรับว่าเห็นด้วย เห็นด้วย เห็นด้วย
แต่ทุกคนก็ไม่ได้เปล่งเสียงออกมาแต่ว่าเป็นเป็นเสียงปรบมือแทนนะครับ
เพราะว่าอยู่ในงานไว้อะไรคุณแตงโมนะครับ
ทำไมทำไมแม่ถึงตัดสินใจพูดเช่นนั้นบนเวทีนะครับ
เราได้มีโอกาสพูดคุยกันกับคุณแม่บอกว่า
คือเรื่องของการอายัดศพเนี่ยจะมีการพูดอีกครั้ง
ซึ่งการเปลี่ยนใจในเรื่องนี้เชื่อว่าคุณแม่ทำไปถูกต้องแล้ว
เช่นนั้นเนี่ยคดีจะออกมาว่าตกน้ำแล้วก็เป็นอุบัติเหตุทำให้เสียชีวิต
ที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนสนิทเคยถามว่าทำไมทำไมยอมรับว่าลูกเสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุ
เราก็เก็บเรื่องนี้มาคิดทุกวันหมายถึงคุณแม่นะฮะ
เราก็เก็บเรื่องนี้มาคิดทุกวันจนเพิ่งจะเห็นภาพศพลูกสาวชัด
แต่ว่าเพิ่งจะมาเห็นชัดว่ามันมีบาดแผลตามร่างกายรอยช้ำ
จริงเนี่ยภาพที่ส่งมาให้ส่งตั้งนานแล้ว
แต่ถามแม่ไม่ได้ดูอย่างชัดเจนเหรอ
คุณแม่บอกว่าก็ไม่ได้ดูเพราะว่าก็ยุ่งมากเหลือเกิน
จนกระทั่งคืนของวันที่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
คืนวันศุกร์เนี่ยเพิ่งจะเห็นแบบชัดเจนอะ
แล้วก็เลยเชื่อว่าน้องโมเนี่ยมาดนจิตดนใจให้ได้เห็น แผลหรือว่ารอยบางอย่าง
แล้วเพื่อที่จะให้แม่ตัดสินใจว่ายังไม่ต้องชาปนกิจร่างของตัวเอง
ขอให้ตรวจสอบก่อน แต่สุดท้ายแม่บอกว่าไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรก็ตาม
ทุกอย่างมันก็จะได้มีความชัดเจนมากขึ้น
อะรอครับรอครับสุดท้ายแล้วงานที่จะมีการชาปนกิจวันจันทร์ที่สิบสี่มีนาคมนี้
เลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับ จากการที่เลื่อนวันฌาปนกิจคุณแตงโมนิดาออกไปเนี่ยนะคะ
บนเวทีหลังจากนั้นแล้วคุณแม่เนี่ยลงมาจากเวทีได้มีโอกาสพูดคุยกับ
ส่งข้อความถึง อ่าอย่ามายุ่งแต่ตอนนี้เหมือนคุณแม่จะให้อภัยแล้วนะคะ อย่ามายุ่ง
กี่เปอร์เซ็นต์ไม่ทราบ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า เพราะว่าทนายตั้มโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก
บอกว่าคุณแม่ให้อภัยผมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ้าวว่าอย่างนั้นนะคะ
ทำให้ทนายตั้มยิ้มไม่หุบนี่เป็นภาพภาพนี้นะคะนอกจากนี้
หลังจากที่บอกว่าคุณแม่ให้อภัยผมร้อยเปอร์เซ็นต์บอกว่า
ผมเราจะสู้ไปด้วยกันพร้อมประกาศเลื่อนงานชาปนกิจอย่างไม่มีกำหนด
ทนายตั้มโพสต์ภาพภาพนี้และข้อความอย่างที่ที่ฉันอ่านไปแล้วเนี่ยนะคะ
จากนี้ทนายตั้มยังบอกอีกว่ากาวใจคนสำคัญที่ทำให้ตัวเองกับแม่แตงโม
ได้มาเคลียร์ใจและจับมือกันอีกครั้งคือคุณเอสุภาชัยค่ะ
ทีมข่าวเจอกับทนายตั้มในงานไว้อะไร
นายตั้มบอกว่าคุณแม่ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์จริงตามที่โพสต์นั่นแหละ
จากนั้นได้ไปสวมกอดให้กำลังใจคุณแม่
คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวเราจะสู้ไปด้วยกันนะ
และขอบคุณที่ออกมาทำเพื่อน้องฟังเสียงทนายค่ะ สุภชัยนะครับ
เขาก็เป็นกาวใจให้นะครับก็พาผมเนี่ยเข้าไปหาคุณแม่นะครับแล้วก็ผมก็ได้มีการขอโทษนะครับในสิ่งที่
ผมอาจจะเคยล่วงเกินคุณแม่นะครับคุณแม่เขาก็ให้อภัยแล้วก็ขอบคุณผมก็ขอบคุณคุณแม่นะ
ที่ได้มีการเลื่อนการชำระกิจไปก่อนนะครับ เพื่อจะตรวจสอบเอาให้แน่ใจเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ย อุบัติเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับก็
แล้วคุณแม่เขาก็ขอบคุณผมนะครับที่ออกมาสู้เพื่อน้องตอนนี้เราเข้าใจกันแล้ว

แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะสู้ไปด้วยกัน

ที่มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีของคุณแตงโม
เพราะว่าคุณมดดำเองก็สนิทกับคุณตังโม
คุณมดดำคชาพาตันเจริญค่ะ
ออกมาก่อนหน้านี้ออกมาวิภาควิจารณ์คุณแม่นะคะผ่านสื่อหลายครั้ง
เมื่อวานนี้ไปร่วมพิธีไว้อะไร

คุณมดดำบอกว่าแม่เข้ามาสวมกอด
บอกว่าสภาพจิตใจคุณแม่ตอนนี้อ่อนแอมาก
คุณแม่พูดด้วยนะคะบอกว่าอยากรู้ความจริงเหมือนกัน

มดดำเองให้กำลังใจคุณแม่
และขอโทษคุณแม่ถ้าพูดจารุนแรงออกสื่อด้วยเช่นกันค่ะ
เพราะว่าคุณมดดำก็ไปพูดในรายการนะนะ
คุณแม่จะร้องเพลงทำไมอะไรแบบนี้ทำไมไม่หาความจริงให้กับลูกสาวอะไร

ทนายตั้มเองก็ยิ้มแก้มปลิเลย
ที่ได้รับการให้อภัยนะคะจากคุณแม่เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปรับความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อ